พาคุณผู้ชมไปที่บางบัวทองนนทบุรีนะคะ
เขาไปเจองูหลามขนาดใหญ่น้ำหนัก สิบแปด กิโลกรัมยาว สี่ เมตร
คือไปเจออยู่ในทุ่งนาแล้วปรากฏว่าก็ช่วยกันจับ
ขณะที่กำลังจับอยู่เนี่ยแหละค่ะงูหลามหันมาแว้งกัด
โอ้โหแขนนี่เป็นแผลต้องเย็บถึงสิบสามเข็มเลยนะคะ
เนี่ยค่ะเห็นจังหวะพอดีเลยนะที่เขาช่วยกันจับ
แล้วงูหันมาเนี่ย งับเลย
นายประสงค์ศรีเดชค่ะถูกงูหลามขนาดสี่เมตรความยาวเขา
น้ำหนักเนี่ยสิบแปดกิโลกรัม หันมาแว้งกัดนะคะ
เพื่อนก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลบางบัวทองสอง
คุณหมอเย็บถึงสิบสามเข็มเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังหมู่บ้านพฤกษาสาม ตำบลบางคูรัฐ

คือก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลบางคูรัฐได้รับแจ้ง
จากนางสาวอำพลพิรมนิ่มบอกว่าเจองูอยู่ในนาข้างบ้าน
ก็เลยนำทีมไปช่วยกันจับแต่จังหวะที่ช่วยกันจับนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
นายประสงค์ศรีเดชเนี่ยก็เหมือนกับกางแขน
อยากจะวัดความยาวของงู
งูก็หันไปแว้งกัดเลยนะคะ

เราก็แหวกไปดูไปเห็นเขาก็กลับมาโทรเรียกผู้ใหญ่ไป เออแล้วผู้ใหญ่ก็ ไปเจอ มันก็นอนอยู่ในน้ำมาหลังแกะน้ำเลยอะ เออแล้วก็มาโทรเรียกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ไปผู้ใหญ่ก็ก็ดูแล้วว่าเป็นงูแล้วก็เดินไปประมาณสักวาเนี่ยเราไปคุยกัน เห็นงูงูมันขดอยู่เลย เออ

แล้วผู้ใหญ่ก็แหวกดูในข้าวก็เจอหางมัน

จริงแล้วตัวเองมีเป็ดอยู่ประมาณสิบสามตัว

เจ้างูกินซะแล้วหรือเปล่านะคะ
งูหลามเนี่ยพอหลังถูกจับก็ต้องนำไป
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากคือถือว่าแถวนั้นต้องอุดมสมบูรณ์มากจริงนะ

ปกติจริงงูหลามเนี่ยเขาจะดุน้อยกว่างูเหลือม
แต่ก็ไม่มีพิษแต่เขี้ยวเขาก็มีไง

พองับทีเนี่ยโอ้โห ใช่เพราะเขาเอาไว้งับล็อกอะ